คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่สามมกราคมหนึ่งสองสามที่ผ่านมา
มีการส่งข้อความโวยพรปีใหม่ผ่านทางออนไลน์มากเหลือเกินครับ

และไลน์รองลงมาอันดับที่สอง
มีผู้ส่งข้อความโวยพรผ่านทางโซเชียลมีเดียถึง ห้า ล้านรายเพิ่มขึ้น สอง เท่าตัว

โดยพื้นที่ที่นิยมส่งข้อความมากที่สุดคือกรุงเทพมหานครชลบุรีสมุทรปราการนนทบุรีและปทุมธานีครับ
ช่วงเวลาที่มีการใช้งานสูงสุดก็คือในช่วงของ ห้าทุ่ม สี่สิบห้า นาทีไปจนถึงเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาที หรือว่า ศูนย์นาฬิกาสิบห้า นาทีนะครับ
ก็สะท้อนให้เห็นว่าคนส่งข้อความอวยพรกันน้อยลงเพราะว่าเสียเงินนะครับ